ส่วนที่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอีกประเด็นหนึ่งนะครับ

จับมือทุบหัวประธานมวยเตรียมจะเพ่นไปเขมร
เหลือค่ารอปภคนจ้างก็ต้องตามจับตัวต่อไปนะครับ
เป็นความคืบหน้านะครับกรณีคนร้ายทำร้ายนายอุดมดีกระจ่าง
ประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคสนามมวยลุมพินีรามอินทา
แล้วก็ยิงพนักงานรักษาความปลอดภัยเสียชีวิต
ล่าสุดตำรวจจับนายจิรพันธ์โกยทรัพย์
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุได้แล้ว
ระหว่างกำลังหลบหนีออกนอกประเทศที่จังหวัดสุรินทร์
เรื่องต้นนะครับนายจิรพันธ์ให้การรับสารภาพ
ส่วนเหตุจูงใจเกิดจากการไม่พอใจการตัดสินมวย

แล้วก็ฝ่ายสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน

มันเป็นมวยคู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ยี่สิบเอ็ดค่ะ

แต่ว่าการตัดสินสองคู่ผลออกมาสองคู่ที่แพ้เนี่ย
เขาบอกว่าทำให้คนคนหนึ่งซึ่งเป็นเซียนมวย
เสียเงินไปประมาณสิบล้านบาท

เขาบอกว่าเขาเป็นคนเอาไม้ไปตีหัวนายอุดม
ซึ่งเป็นประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคของสนามมวย

เขาบอกแบบนี้ตอนนี้ต้องตามจับกลุ่มคนยิงต่อนะฮะ
ส่วนกรณีการเข้าให้ปากคำของนายสมชายเทศรุ่งเรือง

ยังมีประเด็นต้องเรียกสอบสวนเพิ่มเติม
ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้มีการสั่งการนะครับ
ให้ ทางพนักงานสอบสวนนัดหมายเข้ามาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนกรณีที่มีชื่อปรากฏในใบปริวที่มีข้อความกล่าวหาว่า
เป็นผู้ที่ซื้อตัวกรรมการตัดสินมวย

ซึ่งได้แนะนำเสียแขกว่าหากไม่ได้มีพฤติกรรมดังกล่าวจริง
ก็ควรจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีผู้ที่ให้ร้าย
แต่ต้องให้เสียแขกพิจารณาเองว่า
เรื่องดังกล่าวเข้าข่ายทำให้เจ้าตัวเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือไม่นะครับ
ทางด้านของเมื่อคืนนี้ตำรวจนะฮะได้นำตัวผู้ต้องหามาควบคุมตัว
ที่สถานีตำรวจนครบานบางเขน

แล้วก็เช้าวันนี้แหละครับเก้าโมงเช้า
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะนำโดยพลตำรวจโทสานิทมหาถาวรนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานจะเป็นผู้แถลงเองนะครับ
จากนั้นพนักงานสอบสวนได้จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก่อนนำตัวขออำนาจศาลอาญาฝากขังในข้อหา

ร่วมกันมีอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ